ฝนตกหนักมากครับโดยเฉพาะแถวย่านดอนเมืองหลักสี่

จริงเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณสักเย็นค่ำเลยค่ะ
แต่ว่าจุดนี้นะป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
หักพังลงมาโชคดีมันไม่ล้มใส่รถนะนะ

ตอนนี้ยังคงลื้อถอนอยู่เมื่อเช้าผมผ่านมายังรื้อไม่เสร็จ
กี่โมงคะ ยังรื้อไม่เสร็จสักประมาณตีสี่ได้
ยังรื้อไม่เสร็จเลยยังมีการเอาอุปกรณ์ไปตัดกันอยู่
เพราะมันมันใหญ่มาก คือมันใหญ่มากใช่คิดว่าเวลาจะ

เมื่อวานนี้ทั้งในกรุงเทพทั้งปริมณฑลฝนตกหนักมาก
มีลมกระโชกแรงและภาพนี้ก็เป็นภาพที่โพสต์ไว้โดย

เป็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ริมถนนวิภาวดีรังสิต

ป้ายนี้เป็นโครงเหล็กหักลงมาครึ่งหนึ่งผ่ากลางเลย
มันเป็นป้ายใหญ่มากแต่ว่าซี่ขวาเนี่ยมันหักลงมานะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยพับลงมาใกล้จะร่วง
สร้างความหวาดเสียวมากเพราะว่าเดิมทีจุดนี้จะมีกลุ่มคนขับแท็กซี่เนี่ย
จะไปจอดพักเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบโล่งด้านล่างริมถนน
นะฮะก็โชคดีมันไม่พังลงมานะครับ
ชาวเน็ตก็มีการโพสต์ภาพนี้แล้วก็วิจารณ์กัน

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเข้าไปแก้ไขกันหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดมันพังลงมาแน่นอนอาจจะมีคนบาดเจ็บด้วย
เพราะว่าอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตด้วยนะครับ

สำนักงานเขตดอนเมืองก็เร่งเข้าไปตรวจสอบ
เป็นป้ายโฆษณาขนาดสักสี่สิบห้าเมตรสูงสิบห้าเมตร
ค้ำด้วยเสาเหล็กขนาดใหญ่สองต้น
จากการประเมินก็พบว่าป้ายโฆษณานั้นหักครึ่งลงมาพอดี
ฝั่งขวาพับลงมาแต่ก็ถูกยึดไว้ด้วยเสา

แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะพังลงมา
ทางเขตก็มีการปิดกั้นพื้นที่เอาเอารั้วเอาอะไรป้ายไปกั้นเอาไว้นะครับ

สาเหตุก็น่าจะเกิดจากลมพายุที่ที่พัดแรงแล้วก็มีฝนตกหนักลงมา
นะฮะลมแรงพัดกระหน่ำจนทำให้ป้ายนี้หักลงมา
ก็เลยให้สำนักงานเขตดอนเมืองกำลังทำการบรื้อถอนอยู่

อาจจะทำให้รถติดหน่อยในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนของเช้าวันนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังมีการทำงานกันอยู่
แล้วก็จะมีบ้านบริเวณของประชาชนบางส่วนในเขตหลักศรีดอนเมือง
คือหลังคาบ้านทำสังกษีที่อยู่ริมคลองเปรมหลังคาหลุดไปทั้งบ้านเลยครับ
คือปลิวไปเลยปลิวไปหมดทั้งบ้านเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปช่วยเพราะว่าเขานอนไม่ได้
นอนไม่ได้เพราะเป็นชุมชนริมคลองเป็นประชากรรวมทั้งเสาไฟฟ้าก็หัก
ไม่ใช่หักสิมันเอียงโค้นแต่มันยังไม่ล้มแต่ว่าไฟดับทั้งแถบเลยเมื่อคืนนี้นะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องเข้าไปช่วยกันต่อไป ก็หลายพื้นที่เลยนะคะ